คุณผู้ชมไปดูวินาทีในการช่วยชีวิตกันหน่อยนะคะแต่ว่าจะช่วยใครช่วยได้หรือไม่
เอาใจช่วยเหตุการณ์นี้พร้อมกันค่ะ
ตำบลดินทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ที่นี่นะคะเป็นการค้นหาโดยหน่วยกู้ภัยบูรพาค่ะ
คือได้รับแจ้งจากชาวบ้านมานะคะว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์มีลูกแมวค่ะ

ลูกแมวตกลงไปในบ่อบ่อแห่งนี้เห็นไหมทั้งลึกทั้งมืดแล้วก็มีอุ้ยต้นไม้เถาวันพันเกี่ยวเยอะแยะไปหมดเลย
บ่อนี้ลึกแปดถึงสิบเมตรเลยนะคะชาวบ้านเนี่ยเล่าให้พี่กู้ภัยฟังบอกว่าได้ยินเสียงแมวร้องมาสองวันแล้ว

ใช่คือติดอยู่นี่นานแล้วไม่รู้เป็นแมวของใครก็เลยหาทางช่วยมันด้วยการเอาไม้ยาววางลงไปในบ่อ
หวังว่ามันคงจะปีนขึ้นมาได้เองนะคะรวมถึงเอาถังน้ำใส่อาหารแล้วก็โยนเชือกลงไป
แต่เจ้าแมวตัวนี้มันก็ขึ้นมาไม่ได้อะค่ะก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยทันทีที่กู้ภัยมาถึงก็ใช้เชือกโรยตัวลงไปที่ก้นบ่อนะคะ
เห็นว่าด้านล่างบ่อเนี่ยมีโพรงดินอยู่ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะสามารถจับเจ้าเหมียวขึ้นมาจากบ่อได้อย่างปลอดภัยแบบนี้เลย
ขึ้นมาแล้ว คือเอาแมวใส่ถุงเหน็บไว้ตรงเอวแล้วก็ ขึ้นมา โอ้โห
ใช่ป้องกันมันอาจจะดิ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเจ้าแมวตัวนี้จริงนะ
เพราะว่าคุณพี่สายใจลิ่มหุ่น
คือคนที่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนี่แหละ
เป็นคนบอกว่าเนี่ยสงสารมันเดี๋ยวยังไงจับมันมาได้แล้วพี่จะรับเลี้ยงเอง

บุญรอด สมชื่อ
มันรอดไง ก็ถามมันอะไรบอกว่าติดอยู่กี่วันแล้วเล่าไอ้เหมียว ค่ะ ค่ะ

อันนี้คุณไปสื่อสารกับแมวมาเรียบร้อยแล้วหิวไหมล่ะ
หิวเมียว คุณชนะเขาพูดภาษาแมวได้
เขาเลี้ยงแมว คนรักแมวนะคนเลี้ยงแมว เคย
เคยเลี้ยงหมาคนก็บอกว่าโอ้พูดภาษาหมาได้

คุณผู้ชมค่ะก็ดูแลแล้วกันเรื่องของความปลอดภัย
เรื่องของท่ออะไรต่างที่มันไม่มีฝาปิด
ก็ปิดให้มันมิดชิดให้มันแบบป้องกันการเกิดอันตราย